มันมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับ
กระบะคันหนึ่งขับรถไล่ยิงรถเก๋งของคู่รักหนุ่มสาว
คือขับไล่ยิงเนี่ยหกกิโลเมตรกว่านะฮะ
รถเก่งต้องหนีตายนะฮะแบบแหกโค้งตกถนนเลยอะ
ยังถูกยิงกันจนบาดเจ็บนะครับ
ตอนนี้ดังนี้จะร้องหาอะไรค่ะ

นี่ฮะกล้องวงจรปิดบนถนนที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ครับ คันหนึ่งขับหนีสุดชีวิตคันหนึ่งก็ขับ
แบบไล่ล่าแล้วก็ไล่ยิงไปด้วยยังกันในหนังนะฮะ ทั้งเสียงรถเสียงปืน อืม
กระบะนะฮะที่ขับไล่ตามรถเก๋งสีแดงนะครับ ใช้ปืนไล่ยิงนะฮะ
คือรถเก่งที่ถูกไล่ยิงเนี่ยเสียหลักนะครับ ไปตกข้างทางที่เป็นป่าอ้อย
จุดที่เป็นทางโค้งนะฮะแหกโค้งตกถนนไป ตำรวจสพหนองแสง
หลังจากได้รับแจ้งเหตุเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ เป็นทางหลวงชนบทระหว่างบ้านดงสำราญชัย
กับบ้านแสงทอง ในตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี
หลังจากตกถนนมาแล้วนะฮะ นี่ไปชนเสาไฟฟ้าด้วย ค่ะ
มีผู้บาดเจ็บสองคนนะครับที่มากับรถเก่งคันสีแดงคันนี้นะฮะ
คนขับเนี่ยคือนายสุภโชคตาบันทมชื่อเล่นชื่อโชคอายุยี่สิบหกปี
อีกคนนึงนี่ฮะผู้หญิงนะครับมาด้วยกันนะครับ ชื่อนางสาวพลอยชมพูสาลียาชื่อเล่นชื่อ
ก็คืออาการฟกช้ำ แล้วก็ศีรษะได้รับการกระแทกจากรถที่
ส่วนผู้หญิงเนี่ย พลอยชมพูเนี่ย ถูกยิงนะฮะกระสุนเข้าหลังต้นคอด้านซ้ายกระสุนฝังในอยู่
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล จากการสอบสวนนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อคืนนี้
ทางสุภโชคเขาขับรถเก๋งนิสสันซิลฟี่สีแดง มากับพลอยชมพู
คือตอนที่ขับมาก็ขับมากันด้วยความเร็วมาจากทางสามแยกบ้านสามเหลี่ยมตำบลทับกุงอำเภอ
มุ่งหน้าอำเภอกุมภาวะปี แล้วอยู่ดีก็มีรถกระบะ ของคนที่ก่อเหตุนี่แหละ
ขับตามมาอย่างกระชั้นชิด นี่กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้นะครับ
คือคนในรถกระบะที่ขับไล่ตามรถเก๋งเนี่ยใช้ปืนยิงใส่เนี่ย นี่ฮะสี่นัดด้วยกัน
กระสุนเนี่ยพุ่งเจาะกระโปรงท้ายรถเก๋งสองนัด แล้วมีนัดหนึ่งพุ่งเข้าใส่หลังต้นคอ
นางสาวพลอยชมพู จนได้รับบาดเจ็บ พอไปถึงจุดห้วยโค้งอ่าโค้งห้วยน้ำคลองนะฮะ
เป็นทางโค้งห้วยน้ำคล้อง รถเก๋งของสุภโชคเนี่ยเสียหลัก ไปชนแผงกั้นข้างทาง
แล้วก็ตกลงไปที่ข้างทางนี่ไปหยุดอยู่ที่เสาไฟฟ้า
ระยะทางที่ถูกขับไล่ยิงเนี่ยหกกิโลเมตรได้
นี่รถเก่งคันนี้นะฮะนี่ราวกั้นตรงข้างทางตรงนี้นะครับ
ทั้งสองคนบอกว่าพอรถเสียหลักพลิกคว่ำแล้วได้หนีออกมาจากรถนะฮะ
ต้องวิ่งหนีเข้าป่าอ้อยแล้วไปแอบนะครับ
คือทางสุภโชคบอกว่าพลอยชมพูเนี่ย ทีแรกตั้งใจว่าจะไปตามคนมาช่วยนะ
แต่เห็นท่าไม่ดีเนี่ย คือตอนนั้นเนี่ย วิ่งตามแสงไฟไปจนไปเจอเถียงนาของชาวบ้าน
ที่อยู่ห่างออกไปสามร้อยเมตร แล้วก็ให้เขาเนี่ยช่วยแจ้งตำรวจให้
หน่อย นี่ฮะ แล้วก็บอกให้ช่วยตามหาตัวของสุภโชคด้วย สุภโชคบอก
ทีแรกก็ไปแอบในป่าอ้อยแล้วพลอยชมพูบอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาคนช่วย แล้ว
หายไปเลยจนเนี่ยฮะไปเจอชาวบ้านชาวบ้านเขาก็แจ้งตำรวจตำรวจก็มา
ตรวจสอบที่เกิดเหตุ ต้องตะโกนเรียกนะฮะ สุประโชคถึงออกมาจากป่า
อ้อยที่คลานเข้าไปหลบอยู่ วันนี้ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ รถเก่งก็พังเสียหายยับเยิน ห้องโดยสาร
มีรอยเลือดที่เบาะหน้าซ้ายด้วยหัวกระสุนไม่ทราบขนาดตกอยู่
หัวหนึ่ง นี่รูกระสุนจากท้ายรถก็มี ที่พักเท้าฝั่งคนขับมีรอยกระสุน
อีกสองรู ฝากระโปรงหลังด้วยนะฮะกระจกหน้าก็แตก คือทางชาว
บ้านที่ไปให้ไปให้การช่วยเหลือทั้งคู่นะครับบอกว่าตอนนั้น
เนี่ยเมื่อคืนนี้นอนเฝ้าวัวอยู่นะฮะเฝ้าวัวเฝ้าควายอยู่ที่เถียงนา
ได้ยินเสียงคล้ายรถแข่งกันมาจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้น
นัด แล้วมีเสียงรถเสียหลักตกข้างทาง เสียงรถอีกคัน
นึงเนี่ยคือขับเลยไป แล้วมีเสียงวนรถกลับมาด้วยนะครับ
ก่อนจะมีเสียงปืนตามอีกสามนัดคือวนกลับมาเพื่อยิงยิง
ซ้ำอีกรอบนึง แล้วก็ตะโกนด่าโวยวายแล้วยิงอีกสองนัด ก่อน
ที่จะขับรถหลบหนีไป ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงหลังจากได้
เสียงเหล่านี้ ก็มีคนเจ็บมาขอความช่วยเหลือ บอกว่าถูกยิงช่วยแจ้ง

คนก่อเหตุหลบหนีไปเส้นทางไหนครับ

คือผมทราบในเรื่องในการที่เกิดเหตุ

คือเพราะว่าบ้านผมก็ห่างจาก

ซึ่งตอนนั้นมันมันดึกสงัดมันก็
ก็ได้ยินเสียงเหมือนกับรถรถแข่ง

ยิงยิงกันเป็นระยะระยะระยะไป

ที่ได้ยินระยะทางจากบ้าน

ก็ระยะเวลาที่ได้ยินเสียงมันก็

พลิกคว่ำเสียงโค้มทีนี้
ก็เงียบไปก็ได้ยินเสียงปืนสองนัด อืมโอเค

วนกลับมามายิงอีกเพิ่มอีกสามนัด

จากการสอบปากคำพยาน แล้วก็ผู้บาดเจ็บนี่คือฝ่ายหญิงนี่ถูกยิงด้วยนะฮะตอนนี้ทั้งคู่อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ของคนเจ็บที่มากับรถชายหญิงคู่นี้เนี่ยยังให้การไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก
เบื้องต้นทราบเพียงว่าสุภโชคเนี่ย
ขับรถพาแฟนมาหาเพื่อนที่อำเภอหนองแสง
แล้วไปกินหมูกระทะแถวตำบลบ้านตาด
ระหว่างทางอะอยู่ดีก็มีรถกระบะเนี่ย
ขับไล่ตามมา แล้วใช้ปืนไล่ยิง ค่ะ
ตอนนี้สันนิษฐานปมก่อเหตุที่ถูกไล่ยิงเอาไว้สามเรื่องนะครับ
คือเรื่องชู้สาวหรือไม่ก็เหตุซึ่งหน้า
อาจจะไปขับรถปาดหน้าอะไรกันแล้วก็ไล่ยิงกัน
หรือปมขัดแย้งธุรกิจผิดกฎหมาย
วันนี้เราได้คุยกับน้าของนายสุภโชคนะฮะ
คนขับรถเก่งเนี่ยฮะที่มากับแฟนแล้วก็ถูกไล่ยิงนะครับ
บอกว่าสุภโชคเนี่ยเขาเป็นพ่อค้าขายของออนไลน์
เขาคบกับแฟนสาวซึ่งเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง
ตัวเมืองอุดรธานีคบกันมาปีกว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาขับรถเก๋งของแม่
เพื่อจะพาแฟนสาวไปเที่ยวนะฮะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าปมก่อเหตุเนี่ย

มีเลือดออกในสมองนะครับ คาดว่าจะเป็นการกระแทกอย่างแรงตอนที่เสียหลักแล้วก็ตกถนนไปชนเสาไฟฟ้านะครับ ตอนนี้
ก็ต้อง ไล่ติดตามตัวรถคันก่อเหตุก่อนอะ